นางอนันทิพย์ขึ้นเฉลี่ยงก่อนกุ๊กกุ๊ก

ก็เห็นแค่นั้นทำนะเออนะคะจะบอกว่าถ้าพูดถึงอ้ำ

แต่ว่าไม่ใช่ภาพที่กำลังจะเห็นต่อไปนี้นะคะ

ป๊บนึงนะอย่าเพิ่งขยับนะอย่าเพิ่งได้ยิน

เมียว

แต่วันนี้ค่ะเราเห็นผู้หญิงที่ชื่ออ้ำพัชราภา

ก็เพราะเธอช่วยกันนะคะกับอาสาสมัคร

แล้วก็ทีมอาสากู้ภัยนะคะ
เพื่อตามหาสุนัขชื่ออ้วนคุณ
ที่ถูกผู้ขออุปการะจากมูลนิธินี่แหละ
นำไปปล่อยบริเวณแคมป์คนงานก่อสร้าง
แถวท่าทรายถนนสายไหม

ซึ่งมีทั้งงูแล้วก็ตัวเงินตัวทองด้วยนะคะ
งานนี้เนี่ยแม้สาวอ้ำนะคะจะแอบแบบแขยง

ไหว้ก่อนไหว้ก่อนนะคะเพื่อความสบายใจ

เจอเจ้าอ้วนนะคะในสภาพที่ปลอดภัยทุกประการค่ะ

เพราะว่าถูกตัวเงินตัวทองกัดค่ะคุณ

ล่าสุดค่ะถึงกับลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะคะ

และคนรักสุนัขอีกกระบุงโกยเลยค่ะ
แต่ทั้งนี้นะคะต้องขอชื่นชม

ระดมกำลังช่วยกันตามหาเจ้าอ้วนค่ะ

ปรบมือค่ะ